ส่วนความคืบหน้าของคดีใหญ่ที่สังคมกำลังจับตานะครับ
คดีที่เจ้าสัวเปรมชัยเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวก
ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เข้ามาดูแลคดีนี้
บอกว่าจะส่งสำนวนฟ้องรวม สิบสอง ข้อหานายเปรมชัยกับพวก
ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลายเป็นระเบิดเวลาตูมใหญ่เมื่อรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลออกมายืนยันให้ความมั่นใจ
สำนวนสั่งฟ้องนายเปรมชัยมีทั้งสิ้น สิบสอง ข้อหา
อีกทั้งมีความครอบคลุมสามารถเอาผิดได้
แม้ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา
โดยมั่นใจว่าในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
จะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องอัยการได้อย่างแน่นอน
แต่ยังทิ้งในความคลางแคลงใจต่อสังคมตลอดจนโลกโซเชียลว่า
ใน สิบสอง ข้อหาดังกล่าว กลับไม่มีข้อหาล่าสัตว์
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า

เนื่องจากที่เกิดเหตุพบเพียงซากสัตว์ที่ไม่เป็นตัว
จึงไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเป็นการล่าสัตว์หรือไม่
จึงดำเนินคดีในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าแทน
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน
ไม่ยี่หละต่อกระแสสังคมในกระแสการโจมตี

และยังรู้ด้วยว่าสำนวนสามารถแล้วเสร็จได้เร็วที่สุดเท่าไหร่อีกด้วย
พร้อมลงพื้นที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ

เพื่อตรวจสอบสำนวนคดีหากมีความพร้อม
จะสรุปสำนวนส่งฟ้องอายการทันที
โดยไม่ต้องรอถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
เมื่อต้นหัวอย่างรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ล่าสุดผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

โดยพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาก็ออกมาฮึ่มใส่
ห้ามนายเปรมชัยเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหากรณีติดสินบนเจ้าพนักงานในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
โดยระบุว่าหลังสอบปากคำ
หัวหน้าวิเชียนชินวงศ์แจ้งความเอาผิดนายเปรมชัย
ในการพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่
ได้พยานหลักฐานที่มีพอสมควร
โดยเฉพาะคลิปเสียงเรื่องการเจรจาต่อรองติดสินบนกับเจ้าหน้าที่
โดยในวันพรุ่งนี้จะให้เจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำนายวิเชียน

นายเปรมชัยเสนอสินบนอะไรให้
เพื่อให้ครบองค์ประกอบตามกฎหมาย
พร้อมยืนยันจะสอบปากคำให้เสร็จสิ้น

พยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพียงแต่สอบให้มันครบองค์ประกอบของกฎหมายในเรื่องตัวสินบนให้ชัดเจนนะว่า สิน
นั้นมันคืออะไรนะ ตามที่เขาเคย อยู่ในคลิปนะฮะเคยให้ รองเท้า
ให้เขาอะไรวอเวอร์เราก็อยากถามความชัดเจนว่าถ้าเขาให้อย่างนี้โอเคไหมเขามีปัญญาไหมถ้าต้องการที่ถ้าเราต้องการอย่างที่เขาเสนอเนี่ยคิดว่าเขาจะให้ไหม
วกวอลเวอร์เนี่ยนะครับถ้าเขา อยู่ที่พยาน คุณวิเชียรหรือว่าพยานยืนยันว่าถ้าขอแค่นี้เขาให้

เรื่องการรับทราบข้อกล่าวหาของนายเปรมชัย
พลตำรวจตรีกมลยืนยันว่า

เพราะล่าสุดทนายความของนายเปรมชัย
ได้รับทราบถึงการมารับทราบข้อกล่าวหา

และยืนยันว่านายเปรมชัยจะพบพนักงานสอบสวน

กองบังคับการการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ล่าสุดเครือข่ายภาคประชาชนรักต้นไม้

นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน

ให้รอฟอร์มและบริษัทอิตาเลียนไทย

หรือการกระทำใดต่อต้นไม้
ที่อยู่ในแนวการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าทุกสาย

เพราะมีการตัดและเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้อง

พร้อมเผยว่าอาจมีต้นไม้นับหมื่นต้น
ตลอดแนวรถไฟฟ้าต้องตายลง

ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

หรือรอวันตายต้นไม้หน้ามเกษตร

นับเป็นแรงกดดันที่ถาโถมมาสู่
เปรมชัยอย่างแท้จริง ต่อจากนี้ต้องจับตาว่าคดีของนายเปรมชัยจะมีการสั่งฟ้องทั้ง สิบสอง ข้อหาหรือไม่
ข้อหาที่รับรู้จะเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับได้หรือไม่ โดยวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน